สำหรับคุณผู้ชมต้องการจะเดินทางเชื่อมต่อ
ระหว่างสายสีม่วงกับสถานีเตาปูน

ก็มีการจัดระบบการขนส่งมวลชนต่าง
ในการรับส่งผู้ใช้บริการอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
อย่างเช่นคุณผู้ชมที่เดินทางมากับรถไฟฟ้าสายสีม่วง

ให้คุณผู้ชมไปที่ทางออกที่หนึ่งกับทางออกที่สี่
จะมีรถโดยสารปรับอากาศรอให้บริการอยู่

เคยไปทดสอบใช้บริการในช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ
จากสถานีตาปูนนั้นก็จะวิ่งทางผ่านทางด้านของแยกประชาชื่น
ไปยังทางด้านของสะพานสูงไปยังบางซื่อนะครับ
ก็ใช้เวลาประมาณทั้งหมดเจ็ดนาทีด้วยกันนะครับ
ต้องการจะไปต่อที่สถานีรถไฟฟ้าตาปูนของสายสีม่วง
รถโดยสารจะไปรอที่บริเวณทางออกที่สองของสถานีบางซื่อ
แล้ววิ่งไปทางแยกเทิดดำริผ่านแยกสะพานแดงผ่านแยกประชาชื่น
ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที มากกว่าการเดินทางจากเตาปูนไปบางซื่อ
เพราะว่าเป็นการเดินรถแบบทางเดียวหรือว่าวันเวย์นะครับ
แล้วต้องวิ่งอ้อมอีก ห้า กิโลเมตรด้วยกันนะครับ

แบ่งเป็นการให้บริการออกเป็นห้าชุดชุดละสามคันด้วยกันนะครับ
โดยความถี่ในการเดินรถนั้นในช่วงปกติ
ก็จะเป็น แปด นาทีต่อชุดต่อวัน
ส่วนชั่วโมงเร่งด่วนอย่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ช่วงเช้าก็จะเป็นหกโมงห้าสิบถึงเก้าโมงครึ่งนะครับ
ช่วงเย็นก็จะเป็นสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่ม
จะออกทุก หก นาทีต่อชุดนั่นเองนะครับ
รวมทั้งยังมีระบบการขนส่งอีกเส้นทางที่นำมาให้บริการคือ
รถไฟปรับอากาศด้วยคุณผู้ชมดูตามแผนที่ตามไปด้วยนะครับ
จะออกเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าบางซ่อนนะครับ
ใครมาจากสายสีม่วงต้องลงที่สถานีรถไฟฟ้าบางซ่อน
จะออกไปที่ทางออกที่ห้าแล้วก็สามารถไปที่สถานีรถไฟบางซ่อน
เพื่อไปใช้บริการต่อเป็นรถไฟปรับอากาศแล้วก็จะไปลงที่สถานีรถไฟบางซื่อ
ก็ใช้บริการรถไฟปรับอากาศนะครับที่ทางออกที่สองก็จะไปลงที่สถานีรถไฟฟ้าบางซ่อนได้
เส้นทางนี้ใช้เวลาการเดินทางประมาณสิบนาทีด้วยกันนะครับ
โดยรถไฟปรับอากาศนั้นจะให้บริการหนึ่งขบวนมีสามตู้โดยสาร
ความถี่ในการให้บริการคือ สิบห้า นาทีต่อ หนึ่ง ขบวนครับ
และจะให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นในชั่วโมงเร่งด่วนเท่านั้นนะครับ
และสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็สามารถจะรองรับผู้ใช้บริการได้ประมาณ ห้าหมื่น คนต่อชั่วโมง
หรือมากกว่า สี่แสนคนต่อวัน
และคาดว่าปีแรกนั้นจะมีผู้โดยสารประมาณ สองแสน คน และเพิ่มเป็น สี่ ล้านคนในปี
พรุ่งนี้สายสีม่วงก็พร้อมให้บริการคุณผู้ชมอย่างเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความพร้อมที่จะมาให้บริการกันคุณผู้ชมหลายคนก็เตรียมไปพร้อมที่จะไปใช้บริการกันได้อย่างเต็มที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ